ส่วนที่ขอนแก่นเนี่ยปรากฏว่ามีคนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาบนถนนมิตรภาพ
ไปเจอว่ามีเอกสารสำคัญจำนวนมากเลยนะเป็นปึกเลยอะ
คือปลิวกระจัดกระจายเต็มถนนเลยค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาจอดรถแล้วก็ถ่ายรูปกันไว้แชร์ในโลกโซเชียลกัน
เพราะเขากลัวอะไรกลัวว่าเอกสารสำคัญเหล่านี้
ถ้ามันไปตกอยู่ในมือมิจฉาชีพไง
มันมีข้อมูลสำคัญของบุคคลแต่ละบุคคลอยู่เอาไปทำอะไร
มีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความบอกว่าธนาคารไหนทำหล่น
ถ้ามีมิจฉาชีพเก็บไป สบายไปเลยนะคะข้อมูลเพียบ
ซึ่งหลายท่านก็สงสัยว่ามันคือกระดาษอะไร
ปลิวเต็มถนนเลยนะคะอยู่บริเวณหน้าศูนย์ประชุมไคเมื่อเย็นนี้ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเอกสารสินเชื่อของธนาคารไม่ทราบว่าจัดการหมดหรือยัง
เพราะว่ามันมีข้อมูลส่วนตัวของผู้กู้เนี่ยเยอะเลยนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุที่ถนนมิตรภาพ
ขาออกเมืองขอนแก่นค่ะบริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมนานาชาติไคขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าเอกสารที่หล่นเกลื่อนถนนเนี่ยถูกเก็บไปแล้วแต่ก็ยังมีค่ะ
ยังมีเอกสารหลงเหลืออยู่ไม่กี่ชุดที่ถูกทิ้งไว้ตามริมฟุตบาทเหมือนกัน
จากการสอบถามค่ะทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของ สามสิบ ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้
มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านจากนั้นได้ยินเสียงดัง
เหมือนกับสิ่งของหล่นจากรถกระแทกพื้นค่ะพอหันไปเห็นเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าโอ้โหแผ่นกระดาษเอกสารจำนวนมากเลยนะคะ
กระจายกันเกลื่อนผู้ที่ขับขี่ผ่านไปมาจอดรถค่ะ
ลงมาถ่ายรูปแล้วก็ตรวจสอบเอกสารกันใหญ่ว่ามันคือเอกสารอะไรนะคะ
ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ มันตกรถจากตัวโลคันใดเนาะตกมาปุ๊บก็พอเหลียวไปยังมันเต็มถนนแล้วพอเต็มถนนแล้วก็มันก็ปลิวว่อนมาเรื่อยลมพัดแน่รถแล่นผ่านมามันก็ไปน้ำ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าต่ออย่างนี้นะคะเขาบอกว่า
หลังเกิดเหตุไม่นานเนี่ยตำรวจสายตรวจสภเมืองขอนแก่น

สินเชื่อธนาคารต่างมานะคะมาดูที่เกิดเหตุ
แต่ก็ไม่มีใครเก็บเอกสารนี้ไปเพราะว่าไม่ทราบว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยใครเป็นเจ้าของ ค่ะ
พอเดินไปตรวจสอบพบว่าในเอกสารมันมีทั้งสำเนาทะเบียนบ้าน
เนาบัตรประชาชนก็มีเอกสารทางการเงินธนาคาร
เลยไม่แน่ใจว่านี่มันเป็นของบริษัทหรือหน่วยงานไหนหรือเปล่า
ก็เลยไม่มีใครกล้าไปเก็บเพราะว่าคือยังไม่รู้เจ้าของอะ
กระทั่งเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันมีคนเก็บของเก่า
เก็บเอกสารนี้ใส่กระสอบขึ้นรถซาเล้งไปคาดว่านำเอาไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่าค่ะ
ทีนี้เขาก็กลัวกันนะคะว่าเอกสารสำคัญอย่างเงี้ยทั้งสำเนาทะเบียนบ้านเอ่ย
ถ้าไปอยู่ในมือมิจฉาชีพแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิดทำไง
เจ้าของเอกสารตัวจริงเดือดร้อนนะคะ
มันจะได้รับความเสียหายกันเยอะนะเพราะว่าไม่ใช่เล็กนะ
น้อยนะคะมันไปกันเยอะมากเป็นปึกเลยค่ะ
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
และประกบตามด้วยใบยินยอม
เรียบร้อยเลยนะ โอ้ เอาดูแลให้หน่อยนะคะ เอาไปทำธุรกรรมเลยทีนี้ ค่ะ
อย่างน้อยก็บริษัทที่รู้ว่าเอกสารนี้เป็นของตัวเอง
ก็ระงับระงับไว้ค่ะแล้วกันนะคะแล้วก็รีบดำเนินการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชม